หมดเลย โอ้โหคือเราเราเราคิดว่ามันเป็นแก๊งไหนอะไรยังไงฮะ ครับ
เป็นแก๊งไหนผมยังไม่ทราบเลยครับว่ามันเป็นแก๊งไหนหรือเป็นเป็นธนาคารเองที่ทำให้หลุดเองหรือหรือเปล่า
หรือยังไงผมก็ไม่กล้าฟันทง แล้วถ้าเป็นแก๊งไหนมันก็ไม่มีสายอะไรติดต่อเข้ามานะ
ชวนคุยให้กดนั่นกดนี่เนี่ยอันนี้ไม่มี ไม่มีครับไม่มีฮะ ก่อนวันนั้นมีไหมครับ
ก่อนวันที่จะเงินหายในช่วงเวลาที่คุณกิติกุลนั่งทำงานอยู่
ไม่มีครับไม่มีฮะช่วงวันหยุดปีใหม่
ตรงนี้แหละครับผมจะบอกว่ามันมีหลายคนถามเหมือนกันนะ

เพราะฉะนั้นเรื่องกฎมันไม่มีหรอกครับ
จะกดทั้งทีผมว่ามันต้องอ่านรายละเอียดก่อนกด
อันไหนแปลกปลอมหรือแปลกเราคงไม่ไม่ควรกดอยู่แล้ว

เพราะว่าเอาละเรามีภาพในกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานยืนยันว่า
ณขณะนั้นในช่วงเวลาที่เงินถูกโอนออกไปจากบัญชีในมือถือของเราเนี่ย
เรานั่งทำงานอยู่ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
แต่มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะหรือว่ามันก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
พวกนี้มันอาจจะได้รหัสเราไปตอนไหนยังไงก็ไม่รู้ตอนที่เราไปกดลิงก์ตอนไหนหรือเปล่า
ซึ่งคุณกิติกุลยืนยันว่าไม่มีไม่เคยกดลิงก์อะไรเหมือนกัน

เพราะเคยได้ยินข่าวสารพวกนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่หมายถึงลิงก์แปลกปลอมนะลิงก์แปลกปลอมเนี่ยเราจะไม่กด
แต่ถ้าลิงก์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นไลฟ์สดไลฟ์นู่นไลฟ์นี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่รู้จักกันเชิญชวนให้กดดูอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ใช่เรากดเรากดไปดูได้อย่างเงี้ยเป็นการไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
ของ แต่ถ้าแปลกปลอมเนี่ยเราไม่กดอยู่แล้วครับ

เอาโทรศัพท์มือถือไปให้ใครใช้อะไรยังไงมีไหมฮะในช่วงเวลานั้น
ไม่มีเลยครับเพราะผมมีอยู่เครื่องเดียวติดตัวฮะ
แล้วพอไปแจ้งตำรวจตำรวจเขาเขา บอกว่ายังไงครับ
ก็เดี๋ยวให้ไปทางธนาคารอย่างนี้ครับ
ไปไปดำเนินการกับธนาคาร
ธนาคารก็ให้มาทางตำรวจอย่างนี้ฮะ
ว่าจริงต้องได้หมายก่อนต้องอะไรก่อน

สพเมืองอ่างทอง ใช่ครับใช่ครับ เอ๊ะปกติเขาเขาจะ
ส่งไปไปที่หน่วยอื่นไหมฮะหรือว่าทางสพเมืองอ่างทองเขาบอกว่าเดี๋ยว
เขาจะจะตรวจสอบดำเนินการให้ ก็สภเมืองครับสภเมืองเดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลเนี่ยเขาจะทำบันทึกประจำวันอย่างเงี้ยแล้วให้ไป ไปทางธนาคารอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
โชคดีนะ อ่า ครับผม คือยังโชคดีที่ในบัญชียังมีอยู่เท่านี้นะคุณเกียรติกุลนะ
ถ้าเกิดมีเงินกงเงินเก็บมากกว่านี้นี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะเนี่ย

ตอนนี้ก็เลยมืดตึ๊บเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นใครหรือว่าจะเอายังไงต่อ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง